ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
นักแสดงสาวสุดฮอตฮอตมากฮอตจริงอะไรจริงนะคะ

ตั้งแต่ประกาศว่าเลิกรากันไปกับ
ไฮโซเซนหวานใจอดีตหวานใจของเธอเนี่ย

อย่าบอกว่ามีใหม่แล้ว
ตอนนี้มีกระแสข่าวมาว่ามีหนุ่มคนใหม่มาดามใจชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
บอกว่ากลายเป็นกระแสเล็ดลอดออกมาต่างนานาเลย
ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้สาวคริสเนี่ยเปิดใจให้กับหนุ่มต่างชาติซะแล้ว

รีบออกมาเคลียร์ผ่านสื่อแบบไม่มีกั๊กเลย
ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยโสดสนิทแล้วก็ยังไม่เปิดใจศึกษาดูใจกับหนุ่มคนไหนทั้งนั้น
รวมถึงถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจเนี่ยก็คงไม่เปิดปากเรื่องนี้ให้เสียหายหรอก
และถ้ามีมาเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาจริงเนี่ยมีหรือที่จะไม่มาบอกพี่สื่อมวลชนล่ะคะ

ถ้าเกิดว่ามันมีใครที่ยังไม่เป็นของจริงอะ

เชื่อว่าเดี๋ยวถ้าสาวคริสเขามั่นใจแล้วว่า

รับรองว่ามาเปิดตัวให้คุณผู้ชมได้รู้กันอย่างแน่นอน

ตอนนี้เนี่ยโสดสวยและรวยมากด้วยนะ
ก็ขอแบบเซฟความโสดไว้ก่อน

ใครที่จะเข้ามาช่วงนี้ก็ดูหน่อยแล้วกัน
แกนไว้เยอะนะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ชีว่าแบบนี้